ป่าก็ยังดีอยู่นะ ยังเขียวอยู่เลยแล้ววันนี้อากาศสดชื่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รู้ก่อนร้อนหนาววันนี้มาบินสำรวจป่ากันหน่อย
เพราะวันนี้เป็นวันป่าไม้โลกค่ะ
วันนี้จะต้องออกมาสำรวจดูซิว่าป่าในประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ตรงไหนมันเว้ามันแหว่งไหมรวมถึงมีใครแอบเผาป่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้แหละดิฉันจะมาตรวจสอบแต่มองดูฟ้าแล้วฝนมันก็เหมือนตั้งเขามาเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นดิฉันก็ต้องระวังค่ะออกมาบินแบบนี้ก็ต้องดูว่าถ้าฝนมาก็ต้องรีบลงนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยที่ดิฉันบอกฝนเพราะว่าเนี่ยตรวจเจอกลุ่มฝนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานตอนบนเห็นไหมกลุ่มบางตรงนั้นนะคะ
แล้วก็มีภาคกลางกรุงเทพมหานครแล้ววันนี้หนักๆอยู่ที่ภาคใต้ตอนบน
คุณผู้ชมลักษณะที่มันเกิดฝนแบบนี้เพราะอะไร
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ยินข่าว
ข่าวเกี่ยวกับพายุลูกนี่นี่พายุกลมลูกนี้ค่ะ
จะเข้าไทยว่าอย่างนั้นมันไม่เข้านะคะ
มันขึ้นไปข้างบนทิศทางเขาจะขึ้นไปข้างบนแบบนี้
และไปเข้าประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศเมียนมาค่ะ
แต่แบบนี้มันก็ทำให้เกิดอิทธิพลต่อประเทศไทยเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะฝนช่วงนี้มันอึมครึมตลอดทั้งวัน
แล้วก็จะมาเปาะแปะตกหนักบ้างแรงบ้าง
แต่ตกทั้งวันนะคะเห็นไหมคะเนี่ยฝน
กลุ่มฝนในทะเลแบบนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคใต้ตอนบนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานีแล้วก็ชุมพรนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายโอ้โหฝนมาเต็มทุกพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ
กรุงเทพมหานครมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้ววันนี้ก็ยังจะมาอยู่นะ
ตอนเช้าเช้าเนี่ยเบาแต่พอช่วงบ่ายเท่านั้นแหละกระจายทุกพื้นที่
และแถมกรุงเทพมหานครก็จะหนักด้วยเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมสุขภาพให้พร้อมด้วย
ฝนแรงคลื่นมันก็ต้องแรงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวเกาะแก่งฝั่งทะเลอันดามันช่วงเนี้ย
อยากไปดูทะเลสวยๆเพราะมันคนน้อยพักก่อนนะคะเพราะว่าเนี่ยเนี่ยฝนในทะเล
มันทำให้คลื่นสูงได้ประมาณสามเมตรเลยเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนละกันนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนลดลงนิดหน่อยค่ะ
จากสีแดงกลายเป็นสีส้มเพราะว่าฝนมันตกลงมาก็ทำให้อากาศเย็นขึ้น